เรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะ
ว่ามีคนหาปลาเขาไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์นะคะ
อยู่ทั้งในคลองแล้วก็บนฝั่งก็คือริมคลอง
คลองนี้ก็คือคลองโคกมะยมที่อำเภออุทัย

นายเดชกำจรนบเกงอายุสามสิบเจ็ดปีคนหาปลาค่ะ
เขาบอกว่าจะไปหาปลาเจอขาคนอยู่ในพงหญ้าอยู่บนฝั่งนะริมคลอง
แล้วก็เจอถุงพลาสติกสองใบใบหนึ่งเนี่ยสีฟ้าใบหนึ่งสีเขียว
แล้วก็มีตัวเงินตัวทองกำลังแทะกำลังคาบอยู่ในถุงก็มีชิ้นส่วนมนุษย์
แล้วก็กลิ่นเนี่ยโอ้โหโชยเลยนายเดชกำจรคนหาปลาก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะจากการนำชิ้นส่วนมาเรียงกันนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำมาเรียงกันเขาบอกว่าดูจากโครงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิง
กระดูกเล็กเรียงกันแล้วก็ตัวไม่สูงมากนักแล้วก็มีชิ้นส่วนที่เป็นเล็บอะค่ะ
เหมือนทาเล็บสีแดงครับก็เลยคาดว่าผู้หญิงแน่
แต่ที่เจอชิ้นส่วนเนี่ยคาดว่าจะเสียชีวิตอย่างน้อยนะสองสัปดาห์แล้ว
มันก็ตรวจสอบยากว่าจะเป็นใครแต่คุณผู้ชมเหลืออยู่ชิ้นส่วนหนึ่งที่นำไปตรวจได้นะ
นิ้วโป้งซ้ายเหลืออยู่นิ้วเดียวนะคือมีหนังติดนิ้วอยู่อะค่ะครับ
ตรงนี้เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบว่าตกลงแล้วผู้เสียชีวิตคือใคร
แล้วคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะชื่อว่านางจำปีหอมชวนอายุสี่สิบห้าเป็นชาวจังหวัดสระแก้วค่ะ ครับ
คือทางตำรวจชุดสืบสวนของจังหวัดพระนครศรีธุยานะคะ
เขาบอกว่าเขาไปตรวจสอบหอพัก แคมป์คนงานห้องเช่าบ้านเช่าในพื้นที่นะคะ
ว่ามีคนหายไหมมีคนเช่าที่ออกไปแล้วหายไปเลยไหม
ไปตรวจสอบร้านขายถุงที่ลักษณะตรงกับถุงที่ใส่ชิ้นส่วนศพอะค่ะ
ไปดูข้อมูลกล้องวงจรปิดแต่ว่ากล้องวงจรปิดตรงนั้นเนี่ยย้อนหลังไปได้แค่เจ็ดวัน
แต่ทุกอย่างที่หาได้นำมาตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังไปในพื้นที่ของสภ.อุทัย
ว่ามีการแจ้งคนหายเอาไว้หรือเปล่า มีการแจ้งคนหายแต่เป็นผู้ชาย
แต่ศพที่พบน่าจะเป็นผู้หญิงทีนี้ก็ไม่น่าจะใช่ก็ประสานไปพื้นที่ใกล้เคียง
ตรวจหาย้อนหลังว่ามีใครแจ้งคนหายเอาไว้หรือเปล่าในช่วงหนึ่งเดือนแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกค่ะ
ตรวจสอบลายนิ้วมือนะคะได้จากหนังมือข้างซ้ายที่เหลือที่เจอในถุงใส่ศพอะค่ะ
คือเหลือนิ้วโป้งแค่นิ้วเดียวนำไปตรวจสอบ
ทางตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วเชื่อว่าผู้เสียชีวิตคือนางจำปีหอมชวนอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนตามไปสอบสวนญาติไปคุยกับคนใกล้ชิดที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
ว่านางจำปีทำงานอยู่ที่ไหนพักอยู่กับใคร
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลทางโรงงานหรือว่าทางที่ทำงานได้เพราะว่าเป็นวันหยุด
ว่าตัวนางจำปีเนี่ยเขาพักอยู่ที่ไหน
เบื้องต้นรู้ว่านางจำปีที่คาดว่าเป็นผู้เสียชีวิตเป็นศพที่เจอศพนี้นะคะ
เป็นภรรยาทหารนายหนึ่งอยู่ในจังหวัดสะแก้ว
ก็ต้องตรวจสอบด้วยยังคบหากันอยู่ไหม
ความสัมพันธ์กันลักษณะไหนยังไง
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
อันนี้อีกคนนึงที่มาผัวพันกับนางจำปีนะคะ
คือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วเจอถุงใส่ศพตั้งแต่สิบแปดเมษายนแล้วนะ
แต่ก็ไม่มีใครเอกใจอะไรเพราะตอนนั้นยังไม่มีกลิ่น
แต่ก็มาถูกฝูงตัวเงินตัวทองรุมแทะ
คนหาปลาไปเจอเข้าก็ถึงได้รู้ว่าเป็นศพนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องรอนะคะรอคำยืนยันจากญาติ
แต่ถ้าเป็นนางจำปีจริงเนี่ยนะคะเขามีลูกสามคน
แล้วก็มีสามีเป็นทหารอยู่ในจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
เดี๋ยวต้องตรวจสอบทั้งหมดนี้นะคะ
คือถ้าจะไปดูจากถุงที่ใส่ศพเนี่ย
มันก็อาจจะตรวจสอบแหล่งที่มาได้
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ตรวจสอบไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่าถุงเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่ามาก

แล้วก็ถูกพวกตัวเงินตัวทองมันมาทกมาแทะอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นนางจำปีใช่ไหมคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปบ้านของนางจำปีเลยค่ะ
อยู่ที่หมู่สามตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้วนะคะ

บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวไม่มีคนอยู่มานานแล้ว

นายธนากรหอบชวนอายุยี่สิบสามปี
นายธนากรบอกว่านางจำปีออกจากบ้านไปหางานทำแล้วไม่กลับมาอีกเลย
รู้ข่าวอีกทีก็คือศพที่พบที่บอกว่าน่าจะเป็นนางจำปี
ประธานกองทุนหมู่บ้านนายวัญชัยเพชรศิลป
ก็บอกว่านางจำปีออกจากบ้านไปหางานทำต่างจังหวัด
เพราะเป็นหนี้เป็นหนี้นอกระบบประมาณแปดหมื่นบาท
แล้วก็เป็นหนี้กองทุนเงินล้านอีกประมาณหนึ่งแสนบาท
เป็นหนี้งวดรถอีกด้วยเป็นหนี้หลายหนี้เลยอะค่ะ
แล้วก็หายออกจากบ้านไปประมาณสามปีได้แล้วนะคะ
แล้วหายไปเลยเหมือนกันไม่มีข่าวคราวอะไรอีกเลย
ส่วนญาติของนางจำปีค่ะนางบุญรวมหอมชวนบอกว่า
นางจำปีออกจากบ้านไปทำงานหาเงินมาใช้หนี้
หลายปีแล้วก็เงียบหายไปเลยแต่ช่วงหลังรู้ว่ามีแฟนใหม่
แล้วมารู้ข่าวอีกทีก็เนี่ยถูกฆ่าหันศพซะแล้ว
บ้านนี้ก็อย่างนี้ฮะ เงียบเลยค่ะไม่มีใครอยู่
อยู่ที่สาแก้วมาสามปีแล้วถ้าเป็นศพของนางจำปีหอมชวนจริงเนี่ย
ถูกทิ้งไว้ที่พระนครศรีอยุธยา นะต้องรอดูว่าจะใช่ไม่ใช่อย่างไรนะครับ ใช่ค่ะ